คุณผู้ชมฮะแหม่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่

ผู้เสียหายเริ่มทยอยออกมาแจ้งความ
แล้วก็ออกมาแฉพฤติกรรมของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่อ้างตัวว่าเป็นไฮโซสาว

ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอะไรต่างนานา
แล้วก็หลอกให้ร่วมลงทุนหลอกด้วยวิธีการต่างฮะ
เมื่อวานเราก็เล่าไปเพราะว่ามันมีเคสโผล่ขึ้นมาทุกวันทุกวัน
เคสของเหยื่อหรือว่าผู้เสียหายโผล่ขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับ
ล่าสุดมีกลุ่มผู้เสียหายออกมารวมตัวแจ้งความและให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่านอกจากนางสาวปิยธิดาที่เป็นเจ้าของบ้านออมเงินฟองน้ำแล้ว
อันนี้ชื่อนะชื่อบ้านออมเงินฟองน้ำนะฮะ
ยังมีการแบ่งหน้าที่ให้คนอีกคนนึงก็คือนายวุฒินันหรือว่าเตอร์
อายุ ยี่สิบสาม ปี และนางสาวเพ็ญนุภาหรือว่าออยอายุ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นน้องชายและน้องสะพ้ายของนางสาวปิยธิดา
เป็นคนอยู่ในขบวนการหาผู้ร่วมลงทุนร่วมลงเงินออมในรูปแบบของการลงทุนฮะ
โดยทั้งหมดหายหน้าหายตาไปเหมือนกันติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นปิยธิดาเอ่ยวุฒินันเอ่ยเพนนุภาเอ่ยนะครับ
โดยนางสาวพักขมลปักสำโรงอาชีพฟรีแลนซ์นะซึ่งเป็นผู้เสียหาย
บอกว่ารู้จักกับนางสาวเพ็ญนุภามาประมาณสี่ปีเพราะเคยร่วมงานกันด้วย
โดยตนเองได้ลงทุนออมเงินไปกับบ้านออมเงินฟองน้ำ ห้าหมื่น บาทครับ
เขาบอกว่าผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ สามสิบ วัน เมื่อครบกำหนดนะ
ปรากฏว่านางสาวเพนุภาโอนเงินมาให้ทันทีห้าหมื่นห้าพันบาท
อันนี้คือล่อหลอกหลอกให้ตายใจก่อน
หลังจากนั้นนะตัวของผู้เสียหายก็ลงเงินเพิ่มเป็นหนึ่งแสนบาท
ระยะเวลาเท่าเดิมนะฮะเผื่อได้เงินปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จนกระทั่งพฤษภาคมปีหกห้านี่แหละฮะ
มีการเสนอโปรโมชั่นใหม่ สิบห้า วันผลตอบแทน สิบเปอร์
มีข้อแม้ว่าห้ามถอนเงินต้นแต่สามารถถอนผลกำไรได้ตามปกตินะ
ทีนี้ผู้เสียหายก็เลยไว้วางใจสิฮะ
งวดแรกได้เงินปันผลมางวดนี้เนี่ย ฉันก็ต้องได้นะครับ
แต่ปรากฏว่าควักกระเป๋าลงเงินทุนทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ล้านหกแสนบาท ในครั้งสุดท้ายเนี่ยลงทุ่มเลย ก่อนทั้งหมดเนี่ย ค่ะ อืม
จะหายตัวไป ถามว่าต้นก็หายไอ้ดอกไอ้เปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าจะแบ่งให้เนี่ย
ก็หาย ทีนี้มาทราบข่าวฮะที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเนี่ย
สื่อนำเสนอกันนะฮะว่าเจ้าของบ้านออมเงินฟองน้ำหนีหายไปนะครับ
ทีนี้ก็เลยสอบถามไปทางเพจหรือว่าสอบถามไปนางสาวเพนุภาปรากฏเงียบหายไปหมดเลย
และยังมีผู้เสียหายตั้งกลุ่มไลน์กันขึ้นมาเพื่อรวบรวมหลักฐาน
ปรากฏว่ามีคนที่บอกว่าเป็นผู้เสียหาย ยี่สิบห้า คนแล้วคุณ
มูลค่าความเสียหายรวมสำหรับ ยี่สิบห้า คนนี้นะ ยี่สิบ ล้านบาท
ขณะที่ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วคุณนะ
และจะดำเนินการตามขั้นตอนคาดว่าอีก สองสาม วัน
น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ
แต่ทั้งนี้ก็ต้องอยู่กับผู้เสียหาย
ว่าจะนำหลักฐานมามอบให้พนักงานสอบสวน
ได้เร็วได้เยอะได้ครบแค่ไหน
ส่วนตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาขณะนี้นะฮะชุดสืบสวนเนี่ย
ได้มีการลงพื้นที่หาข้อมูลแล้วนะ
สาวสวยคนนี้นะฮะก็คือคนที่หลบหนีไปนางสาวปียธิดานะ
อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของบ้านออมเงินฟองน้ำ

หรูหลาใช้ชีวิตดีอะไรแบบนี้
จนคนเขาเชื่อโปรไฟล์ของคุณแล้วก็ไปลงทุนกันนะฮะ
ก็ต้องรอดูคดีนี้อาจจะมีผู้เสียหาย